บริเวณชายฝั่งกันบ้างที่จังหวัดตราดนะครับ
คือเกิดคลื่นลมแรงแล้วก็คลื่นสูงนะครับ
แต่ปรากฏว่าเขาถูกคลื่นซัดจมหายไปสองวันแล้วนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมกำลังในการค้นหาผู้สูญหายรายนี้
ชื่อว่านายสมบูรณ์ปานิษฐ์อายุสี่สิบปีนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนพยายามที่จะไป
แต่ปรากฏว่านายสมบูรณ์ปานนิดนะครับเสียชีวิตจมน้ำไป
เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาอยู่สองวันนะครับ
ส่วนคนที่รอดชีวิตนะครับก็คือนายปัทวีหนูกระแส
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุฝนตกหนักมากนะครับ

เป็นคลองพร้าวนะฮะห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเนี่ย
ถูกน้ำป่าซัดเรือออกไปในทะเลนะครับ
ทีนี้ครับเพื่อนของนางจินตนาก็คือนายสมบูรณ์
กลับขึ้นฝั่งให้ได้แต่ปรากฏเขาถูกคลื่นซัด
แล้วก็จมหายลงไปในทะเลต่อหน้าเพื่อนนะครับ
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ได้มีความพยายามในการค้นหา
ร่างผู้สูญหายแต่ว่ายังมีอุปสรรคนะ
ทั้งเรื่องของฝนแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับ
แล้วก็ด้านของภรรยาของผู้สูญหายก็เศร้าเลยฮะ
เป็นห่วงสามีนะครับแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่ทำงานกัน
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ทำงานกันทั้งวันเลยนะคุณ

กระทั่งเช้าวันนี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติการเพิ่มขึ้นนะครับ
แต่ว่าเช้าวันนี้ก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะครับ
ว่ามีฝนตกลงมาโปรยปลายทะเลก็ยังมีคลื่นลมแรงนะครับ
ทีนี้การค้นหาผู้สูญหายก็ต้องมีการวางแผน
เชือกเดินเรียงหน้ากระดานเพื่อค้นหาร่างผู้เสียหายนะครับ
โดยทีมค้นหาจะทำการค้นหาบริเวณชายฝั่งก่อนนะครับ
แล้วก็จะเดินเรียงหน้ากระดานอย่างที่บอกในทุกตารางนิ้วของพื้นที่
ทั้งพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ยาวไปเป็นกิโลพื้นที่ใกล้เคียงแล้วครับ
มีการแบ่งทีมกันค้นหา
แล้วก็ในทะเลก็ใช้เรือยางของกองทัพเรือ
ช่วยค้นหาในทะเลอีกทางหนึ่งเพราะวันนี้ท่าทางคลื่นจะสงบลงนะครับ
แต่การค้นหาก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
เนื่องจาก มีคลื่นลมอยู่พอสมควรนะครับ
แล้วก็ภรรยาของผู้สูญหายก็ยังคงรอด้วยความหวัง
ให้พบร่างของสามีนะครับ